กินไก่ที่ยะละ

แซวเล่นนะแซวเล่นอย่าโกรธกันนะ

นี่ผมยังเคี้ยวไก่ไม่หมดเลยเนี่ย
นี่คืองานเทศกาลไก่เบตง
จัดขึ้นที่บริเวณลานวัฒนธรรมสัมพันธ์

กลืนก่อนไหมเอาดี
แบ่งเป็น ประเภทชายและหญิง
มีผู้ร่วมแข่งขันประเภทละสิบคนนะฮะโดยผู้แข่งขันต้องกินไก่เบตงต้มสุกคนละหนึ่งตัว
ค่ะ น้ำหนักไก่ตัวหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมโอ้โห หนึ่งตัวเลยนะฮะ
เดี๋ยวนี้เอาจริงไก่มันตัวหนึ่งเป็นกิโลเลย ตัวละ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมไก่เบตงนะคุณนะ
ตัวใหญ่ไก่เบตงเนี่ยหนังมันจะอร่อยนึกออกว่ามันต้องกินทั้งตัว ข้าวมันไก่เบตงอะ แล้วต้องมี
มีน้ำดื่มให้ด้วย ได้คล่องคอ ใช่ไหมแล้วเขาวางไว้บนโต๊ะแบบเนี้ย เพราะว่า ไก่ติดคอ
เมื่อถึงเวลาผู้แข่งขันก็จัดจ้วงฉีกแล้วก็กิน แล้วกินเนี่ยต้องกินให้เร็วนะครับ
คือเขาให้แบบว่ากินให้น้อยที่สุดแต่ก็มีเวลาจำกัด
กินให้เหลือปริมาณน้อยที่สุดภายใน น้อยที่สุด
ภายในกี่นาที โอ้โห สิบนาที คือไม่ต้องถึงขั้นว่าสิบนาทีนี้ต้องกินหมดอะ
แต่ถ้าใครกินหมดได้เฮ้ยคุณโคตรเก่ง คำถามคือกระดูกต้องกินไหม ไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมาค่ะคุณขาเว้นไว้หน่อยเผื่อให้น้องหมากินบ้าง
มีเหมือนกันนะเวลาผมไปกินไก่ย่างทำไม
กินแล้วกินแบบกินเนื้อจนหมดเหลือแต่กระดูกอะ แล้ว
โอ้โหแล้วผมก็เคี้ยวกระดูกเข้าไปด้วย คือบางที่กระดูกมันร่อน
เขาบอกว่ากินกันเนี่ยนะผมเรียกว่าเกลี้ยงกันจริง
แล้วก็เราก็ได้ผู้ชนะนะคุณผู้ชมฮะผู้ชนะเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มจริงเพราะได้เงินรางวัลถึง สามพัน บาท
แล้วงานนี้แข่งขันก็ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมพิธีเปิดเขาก็บอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน

โอ๊ย

ไก่มันคุยกันว่า นี่มันงานกินไก่นี่หว่า

บางตัวถูกจับได้แล้วเนี่ยเห็นไหมแอบบ่นเลย

เพราะว่าไก่ที่เขาเลี้ยงไว้แน่นอนส่วนหนึ่งมันก็เลี้ยงเอาไว้รับประทาน
คุณดูดิ มีรางวัลด้วย

อร่อยมากจะบอกว่าไก่เบตงหนังมันอาจจะสีเหลืองนิดนึง

ส่วนช่วงเย็นเขาบอกว่ามีขบวนพาเรทแห่ไปรอบเทศบาลเลยนะ
เรียกได้ว่าสร้างเสียง
จะบอกเสียงฮือฮามันก็แบบมันไม่เข้ากับเทศกาลเขาไง

เขาก็มาเที่ยวที่นี่กันเยอะนะครับคุณผู้ชมฮะ
งานนี้ก็เช็คอินชิมช็อปของดีเมืองเบตง

คุณจะหลงเสน่ห์ยะลาเบตงฮะ เป็นไง ดิฉันไปมาแล้ว อากาศดีมากคือเบตงอะอากาศเย็น ใช่ นะ
แล้วคือมันมีน้ำมันมีความแบบโอ้อากาศดีบรรยากาศดีนะท่องเที่ยวเขาชื่นค่ะ